อีกหนึ่งเรื่องแปลกค่ะเวลาถ่ายภาพแล้วติดอะไรที่มันแปลกขึ้นมา

งั้นดูภาพนี้แล้วก็จับผิดดูซิอะไรที่มันแปลกออกมาบ้างค่ะ
ตามที่เราวงกลมเลยค่ะ
นั่น นั่นมือ มือใช่ไหมนะ
เหมือนนะ มันเหมือนเป็นนิ้ว นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย
มือแล้วก็เหมือนกับ นิ้วกำลังจับที่แขน เหมือนคนจับแขน
ไหนคนน่ะไม่เห็นนะคะ
เป็นคนไหม ยังเป็นคนอยู่

ใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นนะ